คุณผู้ชมทีนี้มาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้คลายล็อกโดยเฉพาะเรื่องของการเปิดให้ขายเหล้าเบียร์ได้
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนาทีประวัติศาสตร์นะคะ
อันนี้ดูเป็นภาพนิ่งไปก่อนเดี๋ยวให้ดูภาพเคลื่อนไหว
แย่งชิงราวกับของฟรีแห่ซื้อเหล้าเบียร์ค่ะ
หลายพื้นที่เลยนะคะแล้วในโลกออนไลน์เนี่ยมีคนแชร์กันเยอะเลยนะคะ
กลูเข้าไปพลึบเดียวหมดในพริบตา

มาซื้อจากห้างค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่

ต่างเนี่ยนะคะคุณค่ะพอพนักงานของห้างแห่งเนี้ย
ลงของปุ๊บโอ้โหเข้ากลูกันไปยกรังกันมาเลยนะคะ
ยกรังกันมาเลยค่ะเพราะเมื่อวานนี้เป็นวันแรก
หลังจากที่ห้ามขายเหล้าขายเบียร์เนี่ย

หลายคนก็กรูเข้าไปเลยค่ะเป็นภาพบรรยากาศในห้าง
ค้าปลีกค้าส่งแห่งหนึ่งนะคะส่วนอีกคลิปหนึ่งที่ถูกแชร์กันไปในโลก
ออนไลน์จำนวนมากก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะ เนี่ยคุณเห็นนะ
คุณเห็นไหมคุณสุภาษาราคุณผู้ชมเห็นนะคะ
แมสก็จริงใส่หน้ากากอนามัยก็จริง
แต่ไม่มีมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ก็เลยทำให้ฝ่ายสื่อสารองค์กร ของบริษัทสยามแมคโคร
จำกัดมหาชนห้างแมคโครนั่นแหละ
ออกมาชี้แจงระบุบอกว่า
วันนี้ภาพนี้มันเกิดขึ้นคือวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้า
เป็นวันแรกที่รัฐบาลอนุญาตให้มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบางจังหวัด
คือตอนนี้เก้าจังหวัดยังห้ามอยู่นะคะ
ก็เลยทำให้มีลูกค้าผู้ประกอบการรายย่อย
รวมทั้งผู้บริโภคทั่วไป
ต้องการซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอลเป็นจำนวนมาก
เกิดความไม่เป็นระเบียบในช่วงแรกของการเปิดขายสินค้าในบางสาขา

ไม่ต้องกังวลว่าถ้าไปช้าแล้วของจะหมดนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วขอความร่วมมือรักษาเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างน้อยๆหนึ่งเมตร

หนึ่งมิลก็ไม่ได้อะ เออ
คุณผู้ชมทีนี้มันมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ
เป็นคลิปที่ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์
แล้วมีการระบุบอกว่าเนี่ยเป็นการขายสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
คือขายสุราเนี่ยเขามีห่วงเวลาอยู่ใช่ไหม
ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสอง หนึ่งช่วง
แล้วก็ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนอีกหนึ่งช่วง
นี่ค่ะเป็นภาพพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
พบชนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเรียบร้อยตลาดนัดเรียบด่วนรามินทา
เราก็ไปถามประเด็นที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์นี่แหละ
กรณีที่มีการแชร์ออกไปแล้วพบว่า
เอ๊ะ คลิปนี้เนี่ยเจ้าของคลิปบอกว่ามันเป็นการการขายสุราในช่วงเช้า
ทีนี้พบชนบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่า
แล้วไปสอบถามผู้จัดการสาขาแล้วนะคะ
ทราบว่าคนที่ซื้อเป็นบุคคลที่ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายสุรา
ซึ่งอยู่ในข้อยกเว้นเรื่องของการจำหน่ายสุรา
จะเป็นพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่ได้รับการยกเว้นนะคะ
หลังจากนี้จะทำการตรวจสอบว่าเป็นไปตามจริง

หากไม่จริงก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อย่าลืมนะคะการซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
พรบสุราตามมาตรายี่สิบแปดเขามีการกำหนดเรื่องของเวลาซื้อขายด้วย
ก็ตั้งแต่ช่วงแรกคือสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง
ช่วงที่สองก็คือตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม

นี่เป็นสำหรับผู้บริโภคทั่วไปนะคะ
จำเวลาให้ดีนะบางคนหูตื่นเต้นตกใจ
เอาซื้อได้เหรอเราไปผิดเวลาซื้อไม่ได้นะคะ
ดูบรรยากาศที่กรุงเทพมหานครไปแล้วนะคะ
ดูบรรยากาศต่างจังหวัดกันบ้าง

แต่ละที่แต่ละพื้นที่จะมีความแตกต่างกันไป

จุดแรกค่ะไปกันที่สมุทรปราการกันหน่อยนะคะ

ไปดูบรรยากาศที่ร้านขายส่ง
ในตลาดปากน้ำคึกคักค่ะ

ซื้อเหล่าซื้อเบียร์มากันตลอดเลยไม่ขาดสายเลย

แม้ว่าทางร้านจะทยอยเอาสินค้ามาเติมตลอดทั้งวัน
แต่ก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีนะคะ

มีทั้งประชาชนทั่วไปที่มาซื้อไปบริโภคเนี่ยนะคะ

ไปดูภาคเหนือจังหวัดใหญ่ค่ะเชียงใหม่

นำคณะเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ที่ต้องไปตรวจสอบเพราะว่าก็มีคลิปไง
คลิปความวุ่นวายเกิดขึ้นพ่อค้าแม่ค้าไปแย่งซื้อแอลกอฮอล

เจ้าหน้าที่พบว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
ซึ่งการซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประชาชนลักษณะก็คือแห่กันมาซื้อ

ทางผู้ดูแลห้างสรรพสินค้าเขายืนยันตลอดทั้งวัน
ไม่มีเหตุการณ์วุ่นวายอะไรเลย
เพียงแต่มีการต่อคิวเพื่อรอจ่ายเงินเป็นแถวยาวผิดปกติเท่านั้นเอง
การทำงานช่วงนี้ก็เลยค่อนข้างล่าช้านะคะ
ไม่ต่างจากนครราชศรีมาพื้นที่นี้คืออำเภอด่านขุนทศ
พ่อค้าแม่ค้าประชาชนไปแห่เข้าคิว
รอซื้อเหล้าซื้อเบียร์กันเยอะเลยที่ร้านขายส่ง
ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายแห่งเดียวในพื้นที่
จุดนี้คือริมถนนสายศรีคิ้วชัยภูมินะคะ
พ่อค้าแม่ค้าจากตำบลต่างขับรถมาเลยค่ะ
มาต่อแถวรอซื้อทั้งวัน
มีทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์พ่วงข้างจอดเต็มหน้าร้านไปหมดเลย
เจ้าของร้านเขายืนยันว่า ตัวเขาเองเนี่ยนะคะเป็นร้านส่งจุดเดียว
เครื่องดื่มแอลกอฮอลไว้เยอะเพียงพอต่อความต้องการแน่นอน
ไม่จำกัดจำนวนในการซื้อด้วยแต่ละคน
แต่ทุกคนต้องเข้าคิว
และอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคมหนึ่งเมตรด้วย

ร้านโชว์หวยร้านขายของเล็กเนี่ยนะคะคึกคักเหมือนกัน
แต่มีการจำกัดให้แต่ละคนซื้อได้จำนวนไม่มาก
เพื่อให้ซื้อได้ทุกคนค่ะ